คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นกับรถเหมือนกันนะครับ
นี่ไม่ใช่เกิดขึ้นกับรถ
แล้วก็แม่ค้าที่ขายของอยู่ในร้านนะคุณ
อยู่ลูกค้าก็พลวดพลาดเข้ามาพร้อมรถจักรยานยนต์

แม่ค้าอยู่ในร้านกำลังถอนงอกอยู่ดีเพลิน
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ลูกค้าพุ่งเข้ามา
โอ้โหเฉียดตายนะคุณนะ เฉียดตายจริง

บางครั้งเราไม่ได้ไปอยู่ในท้องถนนเลย

ก็เกือบจะตายจากอุบัติเหตุนี้ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองนะฮะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือคุณป้าการาเกตอายุห้าสิบสี่ปี
คุณป้าจอดรถจักรยานยนต์เยื้องหน้าร้านขายข้าวสาร
ตรงตลาดสดเทศบาลหนองฉางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
แล้วคุณป้าก็ออกไปทำธุระเสร็จแล้วไปซื้อของร้านอื่นเสร็จแล้ว
ก็เดินขึ้นมาขี่รถจักรยานจักรยานยนต์
ตอนนั้นกำลังถีบคันสตาร์ทเครื่องอยู่และมือขวาไปบิดคันเร่งไปด้วยคุณ
ทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งเข้ามาเลยนะฮะ
ชนเหล็กค้ำผ้าใบหน้าร้านแล้วก็พุ่งเข้าไปชนในร้าน
เฉียดคนอยู่ในร้านไปนิดเดียวนะกำลังนั่งถอนผมขาวแบบเพลิน
ไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะแล้วก็ชนข้าวของในร้านเนี่ย
พังเสียหายก่อนที่รถจักรยานยนต์จะล้ม
แล้วก็มาทับคนที่อยู่ในร้านแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นมีคนที่อยู่ร้านข้างเคียงรีบวิ่งมาช่วยยกรถจักรยานยนต์
แล้วก็มาช่วยผู้หญิงทั้งสองคนนี้นะครับ
ทีนี้คนที่เกือบตายที่นั่งถอนผมขาวอยู่นะ
ก็คือคุณพี่สุภาวันล่าทองคำ
คุณพี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเกิดอาการหน้ามืดกระทันหัน
ไปเดินซื้อของตากแดดมามันอากาศร้อนจัดจริง
ขึ้นมาสตาร์ทรถนะฮะแล้วก็เผลอไปบิดคันเร่งเครื่อง
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ

พี่เขาบอกโอ้โหยังโชคดีนะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่ข้าวของก็เสียหายนะฮะเธอกะว่าจะไปรดน้ำมนต์ซะหน่อย
เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะดวงไม่ดีนะนั่งอยู่เฉยดวงตกแบบนี้นะฮะ ช่วงนั้นที่รถเข้ามานั่งทำอะไรอยู่ครับพี่

ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันนะครับอยู่เฉย
อาจจะแบบว่าโอ้โหบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้นะฮะ